คุณผู้ชมคะพามาตามดูเรื่องราวของผู้ชายคนนี้เป็นหนุ่มศรีราชานะคะ
ทำงานอยู่เหนื่อยหิว แวะซื้อปลากระป๋องกลับบ้านก็นำปลากระป๋องเนี่ยมากิน
ตักเข้าปากไปสะดุ้งเลยค่ะมีอะไรวัตถุบางอย่างอยู่ในปาก
คายออกมาดูกลายเป็นเบ็ดตกปลาอยู่ในปลากระป๋องค่ะ เขาบอกว่าโชคดีมากที่ยังไม่กลืนเข้าท้องไปนะคะ
โอ้โหถ้ากลืนเข้าท้องไปผ่าตัดนะคะ อ๋อเรื่องใหญ่เลยนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องราวนี้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนหนึ่งค่ะเขาใช้ชื่อว่าแจ็คกี้วันเวย์
เขาโพสต์ภาพเป็นปลากระป๋องยี่ห้อดังนะคะแล้วก็ภาพเบ็ดตกปลาสีดำ
ยาวประมาณสองเซนติเมตรระบุข้อความว่าครั้งแรกในชีวิต
เคยเห็นแต่ในข่าวปลากระป๋องเคี้ยวไปเต็มคำ
อยู่ในตัวปลาคือเบ็ดตกปลางงเลยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก คนอื่นเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องราวข้อเท็จจริงนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าทับเจ็ดหมู่สอง
หลังโรงเรียนวัดกล้วยวัดไร่กล้วยนะคะที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ไปเจอนายแจ๊กกี้ค่ะอายุ ยี่สิบแปด ปีก็นำปลากระป๋องยี่ห้อดังหนึ่งกระป๋อง
เบ็ดตกปลาสีดำยาวสองเซนติเมตรออกมาให้ผู้สื่อข่าวดู
แจ๊กกี้บอกว่ากลางดึกคืนที่ผ่านมาหลังเลิกงานหิวมาก
ก็นำปลากระป๋องเจ้าดังที่ซื้อมาจากร้านขายของชำในซอยวังหินออกมากิน
พร้อมกับเพื่อนและแฟนสาวนั่งกินกันสี่คนแหละตักปลากระป๋องเป็นคนแรก
กัดเข้าไปหลังจากนั้นเริ่มรู้สึกผิดปกติเหมือนมีวัตถุบางอย่างทิ่มปาก
ลักษณะเป็นเส้นแข็งตอนแรกเขาคิดว่าเป็นก้าง
แต่เคี้ยวไม่เข้าคายออกมาดูโอ้โหเจ้าตัวบอกแทบช็อกเลยนะคะ
เพราะว่าวัตถุดังกล่าวเป็นเบ็ดตกปลาสีดำแหลมคมแบบนี้ค่ะ
ยาวประมาณสองเซนติเมตรอยู่ในตัวปลาพากันตกใจเลิกกินทันทีค่ะ
ก็เลยดึงออกมา ก็เลยดึงออกมาแล้วก็มาเจอเนี่ยกินไปประมาณได้สองตัวแล้วพอตัด
ไปประมาณตัวที่สามครับพอตักไปปุ๊บผมกินข้าวไปแล้วแล้วก็
เคี้ยวเคี้ยวอยู่ก็เลยดึงออกมา ก็เลยดึงออกมาแล้วก็มาเจอเนี่ย
ไอ้ที่เป็นตะขอนะครับ ลองลองถ่ายรูปเก็บไว้อะไรประมาณนี้ครับ
เอาไปโพสต์เหรอแล้วซื้อมาจากไหนปลาป๋องนี้ปลาป๋องนี้ผมซื้อมาจากร้าน
อยู่ซอยวังหินครับ เป็นร้านค้าร้านชำหรือว่าสะดวกร้านสะดวกซื้อ เป็น
เหมือนกันนะว่าเอ๊ะผู้ผลิตเนี่ยซื้อปลามาจากคนตกเบ็ดมาผลิตหรือยัง
ไรทำไมถึงมีเบล็ดตกปลาปะปนมาด้วยในตัวปลาและที่สำคัญนะคะ
หากมีเด็กเล็กกินเข้าไปไม่ทันระวังนี่จะเกิดอะไรขึ้นเขาไม่ได้
ต้องการเรียกร้องหรือว่ามีเจตนาจะทำให้ผู้ผลิตเสื่อมเสียหรือว่าชื่อ
เสียชื่อเสียงอะไรหรอกค่ะเพียงแต่ว่าต้องการให้ผู้บริโภคอย่างเรา
เรานี่แหละใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะคะก็ตรวจสอบให้ดีก่อนทานก็
แล้วกัน แล้วทีนี้หลังจากนี้ไปทานปลากระป๋อง อืม ก็แหวกแหวกดู
หน่อยค่ะก่อนที่จะตักเข้าปาก งั้นแสดงว่าหิวหิวรีบไม่ได้เลย